แง่ของปากท้องในแง่ของเศรษฐกิจ
บางคนสิ้นเนื้อประดาตัวบางคนไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรกิน
ไม่รู้จะไปต่อยังไงดี นะมันหนักมากเหลือเกิน ใช่
อย่างผู้ชายคนนี้อาชีพคือขับแท็กซี่
ปกติวันหนึ่งจะเหลือสักสี่ร้อยห้าร้อยก็ยังพอประทังชีวิตได้
ทำยังไงมีอยู่วันหนึ่งขับรถผ่านร้านอาหารตามสั่งเขาปิดอยู่ ค่ะ
ในตู้คงจะมีของแช่อยู่มั้ง เออ วัตถุดิบอะเนอะ
จอดรถลงไปเปิดตู้ไปเอาหมูเห็ดเป็ดไก่ไป

สุดท้ายเจ้าของร้านเนี่ยเขาเอากล้องวงจรปิดไปแจ้งตำรวจ
แล้วก็ไปตามจับกลุ่มตัวได้ไปดูภาพครับ
คือถามว่าสงสารไหมสงสาร แต่มันก็คือมันคือการขโมยของอะ ใช่
มันก็ผิดกฎหมายนะฮะตำรวจสพรัฐนาธิเบส
จังหวัดนนทบุรีเอาภาพตัวเขาเองให้เขาดูว่าใช่คุณไหม
คุณเป็นผู้ต้องหาแล้วนะนายบุญมีสิมวงอายุสามสิบเก้าปี
คุณโดนข้อหารักทรัพย์แล้วนะนะฮะโดยใช้ยานผ่านะ
ก็คือแท็กซี่เนี่ยแหละไปขโมยข้าวของของเขานะฮะอีกภาพหนึ่ง
ไปดูภาพวงจรปิดวันที่เกิดเหตุมันมีร้านอาหารตามสั่งร้านเนี้ย
เขาปิดอยู่แท็กซี่นายบุญมีขับมาคุณผู้ชมนะฮะ
ทีนี้ร้านนี้เป็นของนายประภาษณ์จับภาพได้เลย
แท็กซี่คันสีชมพูคันนี้นะทะเบียนท้อทหารสเสือสองหนึ่งหนึ่งศูนย์กรุงเทพ
จอดปุ๊บคนขับลงไปเปิดตู้ไปขโมยเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ไส้กรอก
นะฮะเบ็ดเสร็จก็หลายอย่างในตู้แช่แล้วก็ขับรถออกไป
เจ้าของกลับมาอ้าวทำไมข้าวของมันหายไปก็มาเปิดกล้องดู
มาเห็นคนขับแท็กซี่ขโมยของไปก็เอาคลิปนี้ไปให้ตำรวจ
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวโดยมีการว่าจ้างนะฮะ
จากซอยอินธรรมระยี่สิบเก้าแยกหนึ่งนะฮะให้ไปส่งที่สภ.รัตนาธิเบศ
ตำรวจคือวางแผนนะฮะให้ไปส่งที่สพเลย
แล้วก็จะได้จับกลุ่มทีเดียวนะฮะพอจับกลุ่มได้
นายบุญมีก็สารภาพแล้วครับบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
ผมขับแท็กซี่เสร็จสับหักค่านั่นค่านี่เหลือวันหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อย
มันยังพอไปได้แต่พอเจอโควิดสิบเก้า รายได้น้อยลง
คนไม่นั่งแท็กซี่เพราะว่ามันมีการระบาด
ไม่มีเงินพอในการซื้อข้าวให้แม่กับหลานกินจังหวะนั้นขับรถผ่านร้านเขาพอดี
ก็เลยชั่ววูบอะนะเออจอดรถแล้วลงไปดู
มันมีเนื้อไก่เนื้อหมูอยู่แช่อยู่ก็เลยตัดสินใจขโมยแล้วกัน
เอาไปทำกับข้าวให้ครอบครัวกินประทังชีวิตยอมรับมันเหลืออดอะ
แต่ว่าครั้งนี้ทำเป็นครั้งแรกเจ้าของร้านมาเจอตัว
นายบุญมียกมือไหว้ผมขอโทษนะที่ทำให้พี่เดือดร้อน
นายประภาษณ์พูดคำหนึ่งผมเข้าใจว่าคุณเดือดร้อน
แต่ตอนนี้ทุกคนและผมก็เดือดร้อนเหมือนกันถูกไหม ใช่ใช่
สิ่งที่พี่เอาไปเนี่ยผมกู้เงินเขามาซื้อเหมือนกัน
ผมมาทำมาหากินเหมือนกันผมขายของมาได้มาสามวัน
เพราะสิ่งที่พี่ขโมยไปอย่าทำแบบนี้อีกเขาก็คุยกัน
เป็นการสั่งสอนกันไป เนี่ยเราอ่านข่าวนี้เราก็สะท้อนใจว่า
ปากท้องของคนอะมันแบบมันหนักแล้วนะ คุณลุงแท็กซี่ได้ห้าพันไหมเนี่ย
โอ้ไม่แน่ใจมันเอาได้หรือเปล่าแต่ถ้าน่าจะไม่ได้
ว่าถึงขั้นต้องขโมยของไปทำกับข้าว เออ นะ นั่นสิฮะ อะ
เยียวยากันให้ทั่วถึงด้วยเนาะนะครับ
ได้รับผลกระทบกันไปหมดแหละช่วงเวลานี้นะคะ